มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุทัยธานีนะครับ
พี่กับน้องนะฮะถึงขั้นทะเลาะกันนะครับแล้วก็น้องเนี่ยแทงพี่เสียชีวิตคาวงเล่า
หลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะค่ะก็ดื่มเหล้ารอตำรวจอยู่นี่แหละนะ
รอมอบตัวกับตำรวจนี่ฮะที่เกิดเหตุนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
ในท่องที่ของสพเขาบ้างแกรกนะครับอยู่ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
อยู่ที่อำเภอหนองฉางอุทัยธานี บ้านที่เกิดเหตุอยู่หมู่หกบ้านน้ำพุตำบลทุ่งโพนะครับ
ที่อำเภอหนองฉาง นี่ชาวบ้านก็มามุงดูกันเยอะ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เสียชีวิตเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่านายสุทินอินประ
เทศอายุห้าสิบสามปีนะครับถูกแทงด้วยมีดทำครัว
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
เข้าหน้าอกเข้าท้องนะฮะเสียชีวิตคาที่ก็มีแม่
นี่แหละนะชื่อว่านางรำพวนนะครับนั่งเฝ้าศพ
อาการโศกเศร้าพร้อมกับลูกของผู้ตายนะครับ
แล้วก็ยังมีในแหลมอินประเทศอา
ยุสี่สิบหกปีเป็นน้องชายของนายสุธินผู้ตายที่รอมอบ
ตัวกับตำรวจอยู่ในสภาพแบบเมาจนพูดไม่รู้เรื่อง
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเหตุเอาไปโรงพักนะฮะสพเขาบางแกรก เนื่องจาก
เกรงว่าถ้ายังอยู่ที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวลูกผู้ตายเนี่ย
เขาจะรุมทำร้ายเอา เพราะว่าเป็นญา
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
นะฮะ แม่ชื่อว่านางรำพวนนะครับบอกว่านายสุธินฝ่าย
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
เรื่องอะไรรู้ไหมคุณป้า ผู้ตายนะฮะเป็นพี่ชายของผู้ต้องหาคือในแหลมนะครับ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ทะเลาะกันอีกแต่คราวนี้ถึงขั้นน้องชายเอามีดมาแทงพี่ตายนะฮะ
มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับชื่อว่านายธวัชชัยนะครับบอกว่า
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
มาดื่มมากินเหล้าในวงเล่าเนี่ยอยู่ด้วยกันห้าคนเมื่อวานนี้นะครับ
ที่นั่งดื่มเหล้ากันมีนายสุธินผู้ตายนะครับซึ่งตอนนั้น
เขาบอกว่าเขาเห็นว่านายสุธินเนี่ยไปว่านายแหลมน้องชายที่เป็นผู้ต้องหา
ค่ะ บอกว่าไปรับงานกรองปุ๋ยใส่กระสอบ แล้วทำ อืม
ไม่ยอมไปทำงานให้กับนายช่าง จากนั้นก็โต้เถียงกันพี่น้องแล้วก็
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ห้ามปรามแต่มาถึงเนี่ยไม่ทันฮะเพราะว่านายสุธินฝ่าย
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
ที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับที่เกิดเกิดเหตุอยู่หมู่๖บ้านน้ำผู้ตะมนต์ทุ่งโพนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะเพื่อนที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันที่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ
มีปลายแหลมเนี่ยนะครับอืมแล้วก็มาว่าอะไร

ปกติเนี่ยนายสุธินนี่เป็นผู้ตายนะครับเป็นพี่ชายของพุทธองหาคือนายแหลมนะครับทั้งคู่เนี่ยแม่บอกนี่ฮะคุณแม่นะคือถ้าเมาเนี่ยจะชอบทะเลากันชกต่อยกันเป็นประจำถามว่าเรื่องอะไรแม่บอกก็เรื่องไม่เป็นเรื่องคือต่างคนต่างไม่ยอมกันทั้งนี้ก็ทะเลากันอีกเมื่อวานดื่มเหล้าเมาทะเลากันอีกแต่ครา
มาดื่มมากินเหล้าในวงเหล้าเนี่ยอยู่ด้วยกันห้าคนเมื่อวานนี้นะครับที่นั่งดื่มเหล้ากันมีนายสุธินผู้ตายนะครับซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นว่านายสุธินเนี่ยไปว่านายแหลมน้องชายที่เป็นผู้ต้องหาค่ะบอกว่าไปรับงานกรองปุ๋ยใส่กระสอบอืมแล้วทำไมไม่ยอมไปทำงานให้กับนายช่างจากนั้นก็โตเถ
ชายเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตไปแล้วส่วนนายแหลมไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับก็ยืนรอมอบตัวอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวฟังนะฮะเพื่อนที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันที่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ

ไม่หนีเลยใช่ไหมครับ นี่คือในแหลมนะฮะ
ผู้ต้องหานะครับที่แทงพี่ชายเสียชีวิตนะครับ
เขาก็บอกว่าก็ทะเลาะกับพี่เป็นประจำช่วงหลังก็ถึงขั้นชกต่อยลงไม้ลงมือกัน
ผู้ตายเนี่ยเคยใช้มีดดายย่าฟันศีรษะเขาจนเป็นแผลด้วยเย็บห้าเข็มเนี่ย

เมื่อวานนี้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่เพื่อนก็อยู่ด้วย
แล้วพี่เนี่ยมาว่าเขาเรื่องไปรับจ้างกรองปุ๋ยใส่กระสอบก็โตเถียงกันท้าชกต่อยกัน
แต่ว่าพี่เนี่ยเดินมาต่อยเขาก่อนครั้งหนึ่งโมโหเมาด้วย
ก็เลยเอามีดเนี่ยที่เหน็บหลังอยู่เนี่ยแทงใส่ไปนะฮะ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ต้องหาเขานะ

ผู้ตายเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
ก็มีเพื่อนวงเล่าอีกคนนึงที่เราเจอนะครับชื่อว่าในตีนี่อายุหกสิบห้าแล้ว
ในตีนี่เขาบอกว่าเขาก็ดื่มเหล้ากับนายแหลมกับนายสุธินสองพี่น้องนี่แหละ
แล้วเมื่อวานเนี้ยช่วงที่ดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยสักบ่ายในแหลมเนี่ยมาก่อนนะ
ตั้งวงกินเหล้าในแหลมบอกว่าไปรับเงินเดือนที่รับจ้างมาในตีก็เดินไปหาในเสือ
ที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็มานั่งร่วมวงกันนะครับ
แล้วนายสุธินผู้ตายที่เป็นพี่ชายกับนายธวัชชัยคนก็มา
ก็เป็นห้านะครับดื่มไปดื่มมาหยอกล้อกันบ้างอะไรบ้าง
จู่นายสุธินพี่ชายนะชื่อเล่นว่าชื่อไนโค้นะครับ
ก็พูดไปว่าน้องชายประมาณว่าไปรับงานกรอกปุ๋ยใส่กระสอบเขา
แล้วทำไมไม่ยอมไปทำงานให้เขา นายแหลมก็บอกว่า เขาไปแล้ว
แล้วจะมาว่าไม่ไปได้ยังไงอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เถียงกันไปเถียงกันมานะฮะ ก็สาเหตุก็เป็นเรื่องเนี้ย
ก็บานปลายถึงขั้นชกต่อยกัน ในตีในเสือในธวัชชัยเพื่อนร่วมวงเล่าบอกว่า
พยายามแยกออกแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ทันนะครับ
สุดท้ายเขาก็ถึงขั้นแทงกันเสียชีวิตนะฮะ มึงมีปัญหาอะไร
อย่างเงี้ย อะกูไม่มีหา แล้วมันผลักไปล้มตรงนั้นอะ ไอ้แหลมมันไปผลักไอ้โคเขาล้มไปไอ้แหลมมัน เออมันไปซ้ำมัน ขึ้นคล่อม อะขึ้นคล่อมเอามีด มีมีดแค่เนี้ย ใครผลักใคร
ไปดูภาพช่วงทำแผนหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงที่เจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนนี่ฮะ
เขาก็บอกเล่าเหตุการณ์ต่างนานานะครับ
บอกว่า เขาก็โตเถียงกับพี่ชายแล้วก็มีการชกต่อยกัน
แล้วก็เนี่ยฮะก็ชักมีดขึ้นมาแล้วก็แทงใส่พี่ชาย
ตอนที่เพื่อนร่วมวงเล่าไปตามเจ้าหน้าที่มาจะให้ระงับเหตุพี่น้องทะเลาะกันเนี่ย
มาถึงก็ปรากฏว่าไม่ทันแล้วนะครับฝ่ายพี่ชายก็ถูกแทงเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ส่วนตัวนายแหลมก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ภาพของการทำแผนนะครับที่เจ้าหน้าที่พามาทำแผน
แทงเข้าไปหลายครั้งทั้งใบหน้าทั้งหน้าอกนะครับแล้วก็ลำตัว
เราได้ไปที่บ้านของนายสุธินผู้ตายด้วยนะครับได้เจอกับน้องสาวของนายสุธิน
ซึ่งเป็นพี่สาวของนายแหลม เขาก็ชี้ให้ดูนะครับ
ว่าความจริงนายสุรินกับนายแหลมเนี่ยเขาอยู่รั้วเดียวกันนี่แหละ
บ้านเนี่ยอยู่ในรั้วเดียวกันต่างฝ่ายต่างเลิกกับภรรยาไป
แล้วก็มาอยู่ในรั้วเดียวกันในบ้านเนี่ยนะ อยู่กับแม่ นี่ฮะมีหลายหลังนะครับ
แหลมเขาก็ จะติดเหล้านะครับก็เวลาเมาก็ จะพานได้กับทุกคน
ไม่เว้นแม้กับแม่ตัวเองอันนี้พี่สาวเขาบอกนะ นะมีครั้งหนึ่งในแหลมเนี่ย ค่ะ
ถึงขั้นเมาแล้วบอกกับแม่ว่าถ้าเป็นแม่เลี้ยงเนี่ยจะเอามีดปาดคอให้ตายไปแล้วล่ะ
ประมาณอย่างเนี้ย นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะที่พี่สาวเขาเล่านะ โอ้โห
มันอะไรก็ไม่รู้เหมือนพูดอะ คนต้องพูดอะ ผิดหูไปอะไรอย่างนั้นอะชอบ
พี่สุธินนี่เขาเคยดื่มหมาเขาเลิกไปแล้วมาครั้งเนี้ย
กินนานเป็นครึ่งปี
ยังไม่หยุดเลยเนี่ยเขาเคยเลิกไปแล้วนะ อืม ในแหลมเขากินตลอด
อืม ทุกเย็นทุกวัน โอ้โหแทบจะทุกเวลาเลยถ้ามีกลิ่นอะ
เวลานอนหลับคนอื่นไม่กล้าพูดกล้าอะไรกับเขาหรอก
จะมาบ้านบางทีบางครั้งมาก็มาพานแม่มั่งอะไรมั่ง
จริงแล้วก็ มึงว่าคู่ให้กูอย่างนั้นอย่างนี้ไง
แล้วก็มึงนะพูดให้กูอย่างนี้อีกมันก็เถียงกันอะไรกัน
บางทีเราก็ว่ามันจะเงียบ

แม่ของผู้ตายแล้วก็เป็น
แม่ผู้ต้องหาด้วยค่ะลูกชายสองคนนะฮะ

ครับอีกคนหนึ่งก็ถูกจับไปศพนาย

กุศลที่วัดพุพรมจริยาวาสที่อำเภอหน
ฉางอุทัยธานีนะครับแม่บอกว่าเดี๋ยวสวดสองคืนนะครับ
สามคืนอ๋อเผื่อมาจะเป็นใครโดนอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋